อาจจริงค่ะวัยรุ่นคู่อริขี่รถสวนกัน
เห็นว่าเป็นคู่อริปุ๊บถึงกับกลับรถมาแล้วไล่ยิงกันตายกลางถนนนะคะ
ตายไปสองเจ็บไปหนึ่งค่ะคนตายนี่มีดดาบยังคามืออยู่เลย
นะคะตำรวจสภศรีวิลัยลงพื้นที่ตรวจสอบถนนสายสองสอง
สองบึงการพังโคนนะคะหลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีคนถูก
ยิงเสียชีวิตค่ะผู้ตายยังเป็นเยาวชนอยู่เลยนะคะอายุสิบ
แปดกันทั้งคู่ค่ะ คนขี่เนี่ยนอนคว่ำ ซ้ายมือกำมีดดาบมี
คมไฟตกอยู่ด้านหลังมีมีดดาบเหน็บกางเกงไว้ด้วย
ส่วนคนซ้อนที่ก็โดนยิงตายเหมือนกันเนี่ยมือขวากำ
มีดดาบนะคะ แล้วก็มีคนเจ็บอีกหนึ่งคนถูกยิงเฉียวหนก
แก้มขวาและข้อเท้าขวากู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล
ไปแล้วเหตุการณ์เกิดขึ้นตอนตีสามค่ะ พลตำรวจตรี
ตรีวิทย์ศรีประพาผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัด
บึงการลงพื้นที่สอบปากคำคนเจ็บนะคะให้การบอก
ว่าตัวเขากับคนตายเนี่ยพร้อมกับเพื่อนรวมแล้วแปดคน
เพิ่งจะกลับจากบ้านเพื่อนหลังไปสังสรรค์ปาร์ตี้น้ำ
กระท่อมมาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ตามหลังกันมาเรื่อยถึง
จุดเกิดเหตุเจอกลุ่มผู้ก่อเหตุขี่รถสวนกันอยู่
ละฝั่งถนนแล้วกลุ่มคนก่อเหตุดันจำได้ว่าเฮ้ย
หนึ่งในคนตายมันคือคู่อริเก่าเรานี่นะก็เลยไป
เลี้ยวกลับรถตามหลังมาแล้วไล่ยิงเลยนะคะครับพอยิงตาย
เสร็จปุ๊บก็ขี่หนีไปเลยพวกเขาก็เลยรีบโทรแจ้งตำรวจ
ค่ะล่าสุดตำรวจบอกรู้ตัวคนร้ายแล้วมีสิบคนนะคะ
ก็รวบรวมสารออกหมายรวบรวมขอสารออกหมายจับขอรวบรวม
หลักฐานขอสารอนุมัติออกหมายจับอะค่ะ คนก่อเหตุนะคะ
มือยิงชื่อว่าในอีฟอายุยี่สิบห้าปีนะคะหมายจับออกใน
ข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุเป็น
ปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ขนาดสิบสองค่ะ ซึ่งตำรวจพิสูจน์
หลักฐานบึงการเนี่ยลงพื้นที่ตรวจสอบแล้วก็เก็บหลักฐานทาง
ติวิทยาศาสตร์และพยานหลักฐานรวมถึงส่งร่างไป
ชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลศรีนครินทร์ขอนแก่นแล้ว
นะคะ ล่าสุดค่ะนายอีฟนะคะปฏิมากรวัยยี่สิบห้าปีมือ
ยิงเนี่ยมอบตัวแล้วค่ะยอมรับสารภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะกลุ่มคนตายไปดักทำร้ายลูกน้องเขานี่ก็พา
เจ้าหน้าที่ไปเก็บของกลางที่เป็นอาวุธปืนลูกซองยาว
หนึ่งกระบอกกระสุนลูกซองขนาดสิบสองยี่สิบเอ็ดนัดที่
เอาไปซ่อนอยู่ในกระท่อมสวนยางพาราของญาตินะคะใน
พื้นที่ตำบลนาแสงอะค่ะห่างจากจุดเกิดเหตุยี่สิบกิโล
เมตรก็เอาของกลางทั้งปืนและเสื้อผ้าที่ใส่ในวันก่อ
เหตุมามอบตัวกับตำรวจทั้งหมดรวมถึงรถมอเตอร์ไซค์ที่
ใช้ขี่ด้วยตำรวจพิสูจน์หลักฐานบึงการก็เก็บร่องรอยลาย
นิ้วมือคราบเขม่าวดินปืนแล้วก็ดีเอ็นเอจากตัวในอีฟแล้วก็ของกลาง
ลายนิ้วมือตรวจหาหลักฐานเพิ่มเติมทางนิติวิทยาศาสตร์
ด้วยนะคะ ปู่ของหนึ่งในเยาวชนที่เสียชีวิตเนี่ยบอกเลยว่า
ความเป็นธรรมให้กับหลานที่ตายไปแล้วแล้วก็อยากให้
ฝั่งผู้ต้องหาเนี่ยมาเยียวยาค่าทำศพด้วย
ศพหลานตอนนี้เนี่ยตำรวจชนะสูตรกันอยู่
ถ้าอนุญาตให้ญาติไปรับศพมาได้แล้ว

จะเก็บไว้คืนเดียวแล้วก็ชาปนกิจเลย
เพราะมันใกล้วันสำคัญทางศาสนาแบบนี้
ตามความเชื่อชาวบ้านเนี่ยเขาจะไม่เก็บไว้นาน
ถ้าคนที่เสียชีวิตแบบผิดธรรมชาติแบบนี้ค่ะ

ตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นเอาไว้ก่อน
เดี๋ยวขอสอบสวนขยายผลอีกสักหนึ่งถึงสองวัน

ดำเนินคดีตามกฎหมายทั้งหมดนะคะ